ทุกคนต่างจับตาดูวันพรุ่งนี้ครับ

คือวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

โดยทั่วไปหลายต่อหลายประเทศทั่วโลกที่จัดเลือกตั้ง

พรรคการเมืองไหน หรือขั้วการเมืองฝ่ายไหน
ที่ได้เสียงสสเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
มีสิทธิ์ที่จะฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล
และเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
ดังนั้นถ้าในภาวะปกติ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาของประเทศไทย
เราได้สสทั้งหมด ห้าร้อย คน
ถ้าได้เสียง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป
ก็น่าจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้ในระหว่าง ห้า ปีแรก
ของรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ครับ
ซึ่งจะครบ ห้า ปีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพัน
กลับกลายเป็นว่าต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา

จากสสที่มีทั้งหมด ห้าร้อย คน
และสวอีก สองร้อยห้าสิบ คน
ที่มาจากการแต่งตั้งโดยคอสอชอ.
รวม เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ทำให้ต้องใช้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
คุณผู้ชมครับขั้นตอนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

คนที่มีสิทธิ์จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
จะต้องมาจากรายชื่อแคนดิเดตที่พรรคการเมืองเสนอครับ
และพรรคการเมืองที่มีสิทธิ์เสนอรายชื่อ

ต้องเป็นพรรคการเมืองที่มีสสเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์

ดังนั้นถ้าหากว่าดูจากผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุด
ประเทศไทยของเราก็จะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งหมด เก้า คน
จาก หก พรรคการเมืองเหล่านี้ครับ
คราวนี้เวลาเสนอชื่อจะต้องมีสสรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบหรือห้าสิบคนครับ
และในการโหวต เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
จะใช้วิธีการลงคะแนนแบบเปิดเผยครับ
ย้ำว่าเป็นการลงคะแนนแบบเปิดเผย
คือมีการขานชื่อเรียงตามลำดับตัวอักษร
รัฐธรรมนูญนั้นกำหนดเอาไว้เท่านี้ครับ
ไม่ได้มีการระบุเอาไว้เพิ่มเติมว่าถ้าหากโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน
แล้วจะโหวตซ้ำได้อีกกี่ครั้งครับ
โดยถ้าหากว่าโหวตรอบแรกไม่ผ่านนะครับ

คือโหวตรอบถัดไปวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้

เป็นไปได้ว่าอาจจะให้โหวตเรื่อยๆ
หรืออาจจะมอบให้เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย
ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อเข้าร่วมโหวต
ในฐานะที่เป็นพรรคที่มีคะแนนเป็นอันดับที่สองครับ
ซึ่งอีกฝากหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์เสนอชื่อแข่งเช่นเดียวกันนะครับ
และถ้าหากรวมเสียงสสกับสวได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
นั่นก็หมายความว่ามีสิทธิ์นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากโหวตนายกจากบัญชีพรรคไม่ได้

จะนำไปสู่การเสนอชื่อนายกจากนอกบัญชีพรรคครับ
โดยกำหนดให้ทั้งสองสภาคือสสและสวรวมกัน
จะแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะครับ
จำนวนเสียงต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เพื่อเข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภาครับ
ให้รัฐสภานั้นมีมติเปิดทางให้เสนอชื่อนายกจากนอกบัญชีพรรคได้ครับ
หากทั้งสองสภามีมติด้วยเสียงไม่น้อยกว่า สอง ใน สาม หรือ ห้าร้อย คนนะครับ
รัฐสภาก็สามารถเลือกนายกจากนอกบัญชีพรรคได้ครับ
โดยการโหวตเลือกนายกจากนอกบัญชีพรรคนั้นก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ
คือใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภา คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป
ก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ
ดังนั้นมาจนถึงตอนนี้ต้องจับตาดูแบบวันต่อวันวินาทีต่อวินาทีแล้วล่ะครับ
เพราะการเมืองนั้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้
แต่ในระหว่างนี้ชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังคงทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไปจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ครับ